มันเกิดขึ้นจากปมปัญหาเรื่องที่เล็กน้อย
แต่ทำกันถึงขั้นจะฆ่ายกครัว
แล้วที่สำคัญคนที่ก่อเหตุเนี่ย

เขาขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาดนัด

อยู่ตรงข้ามถนนห่างกันแค่สามเมตร

เดี๋ยวกินที่เข้ามาเดี๋ยวกินที่ออกไปบ้าง
แล้วก็เริ่มมีปากเสียงจากสนิทกัน

เจอหน้ากันทุกครั้งก็ต้องมีการกระทบกระเทียบเสียดสีกัน
แต่ก็ไม่มีใครเคยนึกว่าจะเกิดเหตุรุนแรงถึงขนาดนี้
สถานที่ที่เกิดเหตุก็คือตลาดนัดหนองโปรง
อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
นายเชิดชัยดวงจิตวัยห้าสิบปี

เอาปืนจุดสามแปดไปกระหน่ำยิงนายสิทธิโชคโลสงวัยยี่สิบห้าปี
พ่อค้าที่อยู่ตลาดนัดเดียวกันจนเสียชีวิต
แล้วก็เดินไปยิงนายอลงกรโลสงวัยสี่สิบหกปี
นางสาวสุภาษาราขำทิมวัยสี่สิบสามปี
พ่อและแม่ของนายสิทธิโชคจนบาดเจ็บสาหัสด้วย
ซึ่งหลังก่อเหตุนายเชิดชัยก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ก็เข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรเขาย้อยพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเลย
คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ติดตามข่าวนี้นะคะ
ก็ได้พูดคุยกับนายนาวีโลสงวัยสี่สิบสามปี
น้องชายของนายอลงกรผู้บาดเจ็บค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้เนี่ยนะ
บรรยายไม่ถูกเลยอธิบายไม่ถูกจริงว่ามันจะออกมาเป็นคำพูดได้ยังไง
คิดไม่ถึงเลยว่านายเชิดชัยที่เคยสนิทกับนายอลงกรพ่อของผู้เสียชีวิตน่ะ
จะทำกันได้ถึงขนาดนี้เป็นเพื่อนกันมาก็หลายปี
คือก่อนหน้านี้นายเชิดชัยกับนายอลงกรสนิทกันมาก
สนิทเป็นเพื่อนสนิทกันเลยเพราะว่าเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัดเหมือนกัน
รู้จักกันมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบปีค่ะ
เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองสองฝ่ายเริ่มกระทบกระทั่งกัน
แล้วก็มีปากเสียงกันบ่อยครั้งเรื่องพื้นที่ขายของ
เดี๋ยวนายเชิดชัยก็ตั้งล้ำมาบ้างเดี๋ยวนายอลงกรก็ตั้งล้ำไปบ้าง
ล้ำกันไปล้ำกันมาจากคนเคยสนิทเลยกลายเป็นคนไม่ชอบขี้หน้ากันไปเลยค่ะ
เจอกันทีไรก็พูดจาเสียดสีกันทุกครั้ง
แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลย
เป็นเพียงแค่การทะเลาะมีปากเสียงกันทั่วไปเท่านั้น
เพราะฉะนั้นพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะนายนาวีบอกเลยว่าโกรธ
โกรธมากแล้วก็ไม่อยากให้อภัยนายเชิดชัยเลย
ไม่อยากฟังแม้แต่คำขอโทษไม่อยากจะอโหสิกรรมให้
เพราะว่าสิ่งที่นายเชิดชัยทำมันรุนแรงเกินไป
ทะเลาะกันเรื่องแค่นี้ทำไมถึงขั้นต้องเอาปืนมากระหน่ำยิง
หวังจะเอาชีวิตกันทั้งครอบครัวด้วย
ก็ไม่น่าที่จะรุนแรงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าไอ้คนยิงก็เพื่อนกัน ก็คือก็ก็ถือว่าสนิทกัน แต่เขาก็ไม่น่าทำขนาดนี้ครับ มันก็เรื่องไม่ได้ใหญ่โตอะไรอะนะ ผมก็ไม่รู้มันจะมาแค้นส่วนตัวอะไรกันมากมายขนาดนี้ก็ไม่รู้อะ ก็คือไอ้เรื่อง ขายของกันตามตลาดนัดนะครับ คือ ตั้งล้ำกันไปล้ำกันมาอะไรประมาณนี้ครับ
แค่นั้นจริงไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ว่าใหญ่โตกว่านี้
ก็ไม่น่าถึงจะขนาดนี้ คือเท่ากับเขาตั้งใจจะฆ่าให้หมดเลยนะเนี่ย
เพราะต่อต่อหนึ่งคนเนี่ยเขาไม่ใช่ยิงแค่นัดเดียวอะ
เขายิงซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำเนี่ยแบบคนหนึ่งสี่ห้านัดอย่างเงี้ยคือเขาตั้งใจมากนะครับ
แล้วปืนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีลูกเยอะแยะขนาดนี้
เขาก็ต้องเตรียมตัวของเขามาแบบตั้งใจยิงหมดเลยอะ
ก็เนี่ยพกปืนไปขายของที่ตลาดเนี่ยนะ
เป็นลูกค้าเราฟังเราก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะ
กลัวมากนะแล้วก็คนร้ายเนี่ยยิงนายสิทธิโชคเสร็จ ไปยิงแม่ที่นั่งอยู่ในรถกระบะ
ไปยิงพ่อที่เขานั่งอยู่ในรถกระบะ
ซึ่งพ่อนี่ก็คือเพื่อนที่สนิทกันมาไม่ต่ำกว่าสิบปีด้วย
แล้วเขาอ้างว่าคือเหมือนกับว่าทั้งพ่อทั้งแม่ไปรุมด่าเขาอะไรแบบนี้

ซึ่งอย่างที่บอกไปว่านายสิทธิโชคลูกชายน่ะเสียชีวิตเลย
ส่วนอาการล่าสุดของนายอลงกรถูกยิงเข้าที่กรามนะคะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วก็พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่นางสาวสุภาษาราแม่ของนายสิทธิโชคที่เสียชีวิตไปเนี่ยถูกยิงเข้าที่หน้าอก
ตอนนี้อาการยังโคม่าเป็นตายเท่ากันค่ะ
ต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
สำหรับศพของนายสิทธิโชคก็จะนำร่างไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดกุฏิบางเข็มในอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีในวันพรุ่งนี้
นายนาวีเมื่อสักครู่นี้ค่ะฝากถึงตำรวจด้วยนะบอกว่า
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีด้วยความเป็นธรรมและให้ถึงที่สุด
ไม่อยากให้ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย
เพราะเหตุการณ์ที่ก่อขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ที่อุกชะกันและโหดเยี่ยม
แล้วเกิดขึ้นในที่สาธารณะด้วย
นักข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของผู้ต้องหานะคะ
อยู่ในอำเภอเมืองก็ไปคุยกับภรรยาเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บ้านปิดเงียบแบบนี้ค่ะ กุญแจก็ล็อกอยู่นะคะ
มีญาติที่อยู่บ้านติดกันออกมาบอกว่าตอนนี้ครอบครัวผู้ต้องหาเครียดมาก
เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไร
ก็มีแต่ข้อมูลจากญาติที่อยู่บ้านใกล้กันแบบนี้นะคะ
ทีนี้จากการลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุที่ตลาดนัดหนองปรงเนี่ยค่ะ
ก็เจอพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไปตั้งร้านขายของกันตามปกติ
เขาก็ยังจับกลุ่มคุยกันเรื่องนี้นะแม่ค้าคนหนึ่งบอกว่าเมื่อวานเนี้ย
ช่วงตีห้าเกือบหกโมงเช้าพ่อค้าแม่ค้าก็ กำลังจัดร้านขายของกันอยู่ อันนี้ของใหญ่
แล้วอยู่ดีได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแล้วก็เสียงปืนดังตั้งหลายนัดนะคะ
ตอนนั้นทุกคนตกใจแตกตื่นวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางอะ
ไม่รู้ว่ากระสุนจะไปโดนใครบ้างก็วิ่งหนีกันใหญ่อะนะคะ
ก่อนเกิดเหตุรู้มาว่าตอนที่นายเชิดชัยคนก่อเหตุ
กำลังจัดร้านแขวนเสื้อผ้ากันอยู่
ฝั่งครอบครัวของผู้ตายไปรื้อร้านของนายเชิดชัย
แล้วก็มีการเตะราวเหล็กแขวนเสื้อผ้า
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันสุดท้ายก็เลยเนี่ยยิงกันจนตายเนี่ยค่ะ
แล้วคนคู่กรณีที่มือปืนนี้เขาก็ เอาเหล็ก เอาเหล็ก วางแล้วแล้วก็เอาเสื้อผ้าแฝง
คนเราเวลาทะเลาะกันมันจะไม่มีคำพูดที่ดีหรอก

แต่นี่เชือกฟางเส้นสุดท้ายขาดก็คือว่าไปลื้อร้านเขา

ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่นักข่าวเราลงไปสอบถาม

ตกใจนะที่รู้ว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือนายเชิดชัย
เพราะว่าเท่าที่รู้จักกับนายเชิดชัยมา
เป็นคนดีพูดจาดีแล้วก็อัธยาศัยดีกับทุกคน
คือถ้าไม่นับครอบครัวนายอลงกรนะ
ไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยทะเลาะกับใครเลย
ทีนี้เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันค่ะ
สองฝ่ายนี้ทะเลาะกันรุนแรงมารอบนึงแล้ว
ที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งในอำเภอเขาย้อย

ตีกันมารอบนึงแล้วถึงขั้นลงไม้ลงมือเลย
แล้วก็มาเจอกันในวันเกิดเหตุที่ตลาดนัดหนองโปรงอีกครั้ง
ซึ่งก็อย่างที่คุณเขมสอนบอกไปว่า
ฝ่ายของนายอลงกรเนี่ยเหมือนไปพังร้านของนายเชิดชัยแล้วก็ด่าทอรุนแรง
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้นายเชิดชัยทนไม่ไหวแล้ว

แต่ก็ยังว่าแหละค่ะเวลามีปืนอยู่ที่ตัว
แล้วเวลาอารมณ์โมโหมันยับยั้งช่างใจไม่ได้